คุณผู้ชมครับมีคลิปเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาเป็นคนขับรถส่งของ
ก็ไปกับครอบครัวนะฮะมีภรรยาด้วยมีลูกด้วย
เหมือนกับว่าบอกว่ารถชนกันอะไรกันเรียกตำรวจสิ ค่ะ ไปไปมาถูกไล่ตามทำร้าย

เป็นสิบนะอ่า
เดี๋ยวดูคลิปเหตุการณ์ก่อนเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับ

เด็กนี่ตกใจร้องนะฮะ คนขับก็ ต้องช่วยกันกับภรรยานะ ตะโกนบอกให้คนช่วยด้วยช่วยด้วย
เหตุการณ์นี้นะครับ ผู้ที่เขาประสบเหตุเนี่ยบอกว่าอย่างนี้นะฮะที่เขา ได้โพสต์ไว้ในสังคมออนไลน์ด้วยนะครับ
ก็แถวประชานิเวศสามถนนสามัคคีนะครับย่านนทบุรีท้องที่สพรัฐนาธิเบสนะครับ
คนส่งของของรถอีกคันนึงเนี่ยบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ ขี่รถล้มเองแล้วมาโดนรถเขา
ซึ่งจะเรียกเงินของพวกเขาแต่พวกเขาไม่ยอมจึงเรียกประกันมา
ผมก็เลยบอกไปว่าถ้าเคลียร์กันไม่รู้เรื่องก็ให้ตามตำรวจมา ทำให้พวกนั้นไม่พอใจนะที่ผมจะแจ้งตำรวจ
ก็มีปากเสียงกันแต่ไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือจนผมลงของเสร็จก็ขับรถออกไป
แต่พวกมันได้ขี่รถตามมาหาเรื่องแล้วก็ทุบรถเรื่องมันก็เป็นแบบนี้เนี่ยก็เห็นตามที่เห็นในคลิปนะครับ
ผู้ที่เขาประสบเหตุนะฮะผู้ชายเจ้าของรถส่งของคันนี้ยังบอกว่า สิบเอ็ด คนผมจะไปทำ อะไรพวก มันได้ ผมมีลูกมาด้วยไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไอ้เราก็บอกดีนึกว่าจะไม่มีอะไรสักพักเดียวขับรถตามมาเลยเลยต้องขับหนีอย่างเดียว
ก็รถเยอะแต่ก็ยังรุมตีรุมตีกันอย่างเดียวเลยดีนะว่ามีค่ายทหารอยู่แถวแจ้งวัฒนะ ช่วยเรียกรถผมเข้าไปหลบ
ขนาดมีเด็กมันยังไม่สนใจอะไรเลยไอ้ตัวผมเองไม่เท่าไหร่หรอกเป็นห่วงลูกกับเมียลูกก็ร้องตลอดเลย
นี่ เจอค่ายทหารพอดี เข้าไปหลบ แล้วเขาก็บอกต่อว่า แค่คำว่าจะแจ้งตำรวจแค่คำเดียวเป็นเรื่อง ค่ะ โอ้โห
พอขึ้นไปแจ้งความบนโรงพักรัฐนาธิเบส หนึ่งในนั้นเป็นผู้หญิงขึ้นมาหาเพื่อนมันที่มีเรื่องกับรถอีกคันหนึ่ง
มันบอกตำรวจว่าเนี่ยคนพวกนี้พวกมัน ตำรวจไม่ทำอะไร ยังไม่เรียกตัวมาเลยผมละงงผู้หญิงคนนั้นยังบอกด้วยว่ารู้จักกับนายตำรวจใหญ่ในนั้นด้วย
อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะเขาก็เอาคลิปมาเผยแพร่ ให้เห็นว่าอ่านอกจากจะใหญ่กลางคับเมืองไล่ทำร้ายทุบรถเขาแบบนี้แล้ว
ขึ้นโรงพักยังมีคนมาบอกว่ารู้จักตำรวจใหญ่ นี่มีผู้หญิงมาบอกว่าเนี่ยพวกเนี้ย รู้จักกันไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ารู้จักตำรวจใหญ่
ใหญ่มาจากไหนเนี่ยแก๊งเนี้ยดูสิ ค่ะ โอ้เห็นหน้าชัดเจนทุกคนนะครับ หลังจากเกิดเหตุนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ติดต่อไปยังผู้ที่เป็นคนขับรถส่งของที่ถูกตามทำร้ายเนี่ยนะครับ สอบถามถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับตอนนั้นไปส่งของที่ร้านสะดวกซื้อย่านประชานิเวศสามถนนสามัคคีในเขตพื้นที่นนทบุรี
คือไม่พอใจที่เขาเข้าไปคุยแทนเพื่อนที่ขับรถมาส่งของแล้วก็มีเรื่องกับพวกนี้ ที่เขาไปบอกว่าถ้าตกลงไม่ได้แจ้งตำรวจมาเคลียร์ก็แล้วกัน ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับ

ฝั่งนี้สองคน ข้างหน้าผู้หญิงกั้นไม่ให้ขับไปข้างหลังอีกไม่รู้เท่าไหร่เพราะว่ามองไม่เห็นแล้วก็ได้ยินเสียงป้องปังป้องปังพอรถหยุดปุ๊บจะทุบทันทีถ้ารถ เคลื่อนจะ ทุบไม่ได้ อ่าจะ ทุบอ่า อืม คือรถรถชะลอตัวปุ๊บ ตีเลยประกบข้างตีเลย ไม้ ไม้สาม เป็นเป็นเศษไม้ยาว ประมาณเมตร ไม่ ได้ถือครับตอน ที่ประกบข้างจะตะโกนให้ให้ให้จอดอย่างเดียว พอ รถชะลอตัวปุ๊บ อ่าไอ้อ้วนนั่นลงไปหาหินเลย ทุบ อ่า ใช่เพราะว่ารเขาใช้อะไรตี ไม้หน้า สาม แต่ด้านหลังไม่ ทราบ ว่าอะไร ไม่ ได้ถือ แต่มา จากไหนไม่รู้ แต่ ตอนแรกเขาไม่ได้ถือมาใช่ไหม ที่ก็ ถือไม้หน้าสามแล้วอืม หาหิน ข้างทางเหรอ มั้ง ถมันไปไม่ได้แล้วรถติดยาวเลย
ผมก็หาทางหลบทางเบี่ยงอย่างเดียว กลัวมากเลยตอนนั้นลูกก็ร้องไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันมือนึงก็โอบลูกเอาไว้ฝั่งนี้เขาตีสามครั้งถ้าคือกระจกแตกไม้จะอัดทะลุมาโดนหัวลูกได้เต็มๆ เลยอะ แต่ดีมันไม่แตกไงพอลูกนั่งก็ตัวสั่นร้องกรี๊ดกรี๊ดอยู่งั้นแล้วก็ประคองลูกมือนึงก็ถือโทรศัพท์ ใช่เพราะเพราะ ทุบ ทุบตรง ตรงลูกไป อยู่พอดี

พื่อที่จะไปเส้นแจ้งไปศูนย์ราชการทีนี้ไปไม่ได้รถแน่นผมก็วนรถกลับอีกพอรถชะลอตัวพวกวัยรุ่นมาถึงตัวแล้ว ซัดเลยทีนี้โป้งปังโป้งปังใต้สะพานพี่ทหารคงได้ยินนะครับ
นี่ โอ้โหตามเข้าไปในค่ายทหารด้วย เออไม่ กลัวอะไรเลย ใช่ อ่าแต่ ทีเนี้ย
เรื่องของคดีความเนี่ยที่ทางผู้เสียหายเขาก็ยังติดใจอยู่ก็คือว่า
ตำรวจสพรัฐนาธิเบสเนี่ย ไปเรียก วัยรุ่นสามคนนะที่อยู่ในคลิปเนี่ย
มาที่สถานีตำรวจ แล้วทีนี้สังคมออนไลน์เขาก็ ไปสอดส่องจนไปค้นหาเจอ เฟซบุ๊ก ค่ะ
เจอหน้าตาของวัยรุ่นกลุ่มก่อเหตุจนพบว่ามีผู้ที่โพสต์ภาพเอาไว้นะครับ
เป็นวัยรุ่นผู้หญิงคนหนึ่งหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ไปไล่ทำร้ายเขานะ
โพสต์ภาพขณะเดินทางไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ อืม อ่า แล้วก็ บอกประมาณว่าเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกรู้จักตำรวจใหญ่ แล้วทางคดีตำรวจสพรัฐนาธิเบศ
ตามรายงานข่าวนะครับบอกว่าก็สอบปากคำสามคนที่อยู่ในคลิปไป
แล้วก็ปล่อยตัวไปค่ะอ่าแต่ผู้เสียหายเขาบอกโอ้โหมาเป็นสิบ
โดยบอกว่าเดี๋ยวตำรวจจะให้ผู้เสียหายไปให้ปากคำเพิ่มเติมวันจันทร์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้
แล้วถึงจะรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
ในข้อหาทำให้เสียทรัพย์ค่ะซึ่งเขามองว่าเออทำเอา
หาแค่นี้เหรอ แล้วความรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เท่าไหร่
แต่ความรู้สึกของลูกสาวของเขาอายุแค่สี่ขวบเนี่ยตรงนี้จะเอายังไง

แนะนำให้ว่าถ้าไม่รู้เรื่องก็เอาตำรวจมา พวกนั้นมันเหมือนเมาอะไรมาแล้วมันคงโมโหว่าไม่อยากให้ตำรวจมา
ก็โมโหขึ้นใส่ผมอย่างเดียวเลยให้ออกมารับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำไว้นะครับ
จิตใจลูกผมเนี่ยทุกวันนี้ถามถามตลอดว่ากลัวไหมลูกผมยังกลัวอยู่เลย นะครับ
แล้วก็ลดสภาพที่เขาทำให้มารับผิดชอบ
แต่ดูจากพฤติกรรมของไอ้พวกที่อยู่ในคลิปแล้วเนี่ยสพรัฐนาธิเบสเนี่ยต้องเอาให้หนัก
ใช่ค่ะคือเขามีอาวุธไงมีไม้มีหินเหมือนกับตั้งใจมาทำร้ายไง
ต้องไม่ได้ตั้งใจแค่เออทำให้เสียทรัพย์อะไรอย่างนี้
แล้วถ้า เดี๋ยวดูมาพยายามเปิดประตูอย่างเงี้ย แล้วถ้าไม่ได้ว่า โอ้โห
เป็นกลุ่มที่มันก่อเหตุอะไรมาเยอะแยะไปหมดเนี่ยมันคงไม่กล้าทำขนาดนี้ ใช่
แล้วจากนี้ไปถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ดำเนินคดีอะไรเลยเนี่ย
มันจะก่อเหตุอะไรอีกค่ะเพราะฉะนั้นสพรัฐนาธิเบสก็จะต้อง
เคลียร์ให้ชัดเพื่อความกระจ่างของสังคมด้วยว่าตกลงแจ้งข้อหายังไงบ้าง
แล้วคนก่อเหตุมีกี่คนกันแน่แล้วที่กลุ่มพวกนี้ไปอ้างว่ารู้จักตำรวจใหญ่
จริงไหม ค่ะ เออ แม่ไม่งั้นไม่รู้จะโดนอีกกี่คน นะคะ
ต้องเอามาลงโทษให้หมดให้ครบถ้วนนะคะ คุณผู้ชมคะ